ผลการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานภูพาลราชนิเวศนะครับ
ตอนนี้เนี่ยก็ได้ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายแล้ว
ติดตามผลการแข่งขันได้จากคุณเกริกชัยคุณโทครับ
ฟุตบอลภูพันครับวันนี้เป็นรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ
ซึ่งวันนี้เราก็จะได้ แปด ทีมที่จะเข้ารอบ

วันนี้ผมมาที่บึงหนองหานะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่คู่บ้านคู่เมืองของสกลนคร
และเป็นบึงที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานด้วยครับ
ทะเลสาบน้องหานตั้งอยู่ใจกลางเมืองสกลนคร
มีพื้นที่ครอบคลุม หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตารางกิ
โลเมตรที่นี่คือแหล่งน้ำธรรมชาติ

ส่วนประชาชนทั่วไปมักจะเดินทางมาพักผ่อนหย่อนใจ
และนั่งเรือข้ามไปศึกษาพุทธโบราณสถาน

ซึ่งเป็นเกาะใหญ่ที่สุดในทะเลสาบน้องหาน
ส่วนการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานภูพาราชนิเวศครั้งที่ สามสิบห้า
วันนี้เป็นการแข่งขันในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย

เป็นการพบกันระหว่างอุดรธานีอดีตแชมป์รายการนี้หนึ่งสมัย
พบกับทีมขอนแก่นอดีตแชมป์สามสมัย
โดยเกมในครึ่งเวลาแรกเป็นอุดรธานีที่เปิดเกมลุกใส่ตั้งแต่แรก
มาได้ประตูขึ้นนำอย่างรวดเร็วตั้งแต่นาทีที่สี่
จากเทวาแสงนาโกยิงให้ทีมขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์
หลังจากนั้นยังเป็นอุดรธานีที่เป็นฝ่ายคลองเกม
เปิดเกมลุกได้มากกว่ามาได้เพิ่มอีกจากภัทรพงศ์สุทธิดีนาทีที่ สามสิบ ช่วยทีมขึ้นนำเป็น สองต่อศูนย์ และประตูปิดท้ายในครึ่งเวลาแรกได้จากพานุวัฒน์ยิ้มสง่า
ช่วยให้อุดรธานีขึ้นนำในครึ่งแรก สาม ประตูต่อศูนย์
ครึ่งหลังขอนแก่นที่ตามหลังอยู่พยายามเปิดเกมลุกเพื่อเอาประตูคืน
และมาทำได้สำเร็จในนาทีที่ หกสิบห้า
จากการยิงจุดโทษของสหรัฐหลักทอง
แต่อย่างไรก็ตามอุดรธานีมาได้ประตูย้ำชัยชนะ
ในนาทีที่เก้าสิบจากชัยกรมาสสงคราม
ทำให้จบเกมอุดรธานีเอาชนะขอนแก่นไปสี่ต่อหนึ่ง
เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายได้สำเร็จ
หลังจบเกมนายสมัครบุญปกผู้จัดการทีมอุดรธานีเผยว่า
ยินดีที่ทีมสามารถผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายได้สำเร็จ
ส่วนนัดต่อไปการเจอกับบุรีรำถือว่าเป็นเกมที่หนัก
แต่จะขอเอาชนะให้ได้เพื่อเข้าชิงชนะเลิศให้ได้อีกครั้ง
ถ้าดูดูเกมของบุรีรำที่ผ่านมากับของอุดรที่ผ่านมา
ก็เป็นบอลที่ไม่ห่างกันนักนะครับ
คิดว่าอยู่ที่จังหวะโอกาสการเข้าทำของกองหน้า
ที่ข้างไหนจะคมกว่ากันเท่านั้นครับ
ในปีนี้เนี่ยคือการเตรียมทีมเนี่ยก็เตรียมทีมมาพอสมควรอยู่นะครับ
มองลึกแล้วยังหวังว่าน่าจะเข้าถึง รอบชิงนะครับ
น่าจะถึงเข้าถึงรอบชิง ไปดูโปรแกรมกันหน่อยนะครับกับการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานภูพานราชนิเวศครั้งที่ สามสิบห้า ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายครับแข่งขันกันที่สนามกีฬาจังหวัดสกลนครนะครับมีสองคู่
สกลนคร เอ พบกับมหาสารคามบุรีรัมย์พบกับอุดรธานีครับส่วนอีกหนึ่งสนามนะครับที่สนามอำเภอสว่างแดนดินก็มีกาฬสินธุ์พบกับสกลนครบีและยโสธรนั้นเจอกับนคร